ต้องบอกว่าดราม่าเดือดปุดปุดปุด

สำหรับดราม่าแรปเปอร์หนุ่มยังโอม

ก็มีการแชร์กันบนโลกโซเชียล
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะเกิดเหตุที่นครพนมเหมือนเดิมค่ะ
จากการฟ้อนรำสวยแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่ผับคราวนี้นะคะ
เกิดจากโพสต์ของแรปเปอร์ดังยางโอมเจ้าของเพลงฮิตธารรัฐ
ที่เกิดไม่พอใจเจ้าของร้านแห่งหนึ่ง
หลังออกมาโพสต์ร่ายยาวทำนองว่าไม่ชอบยังโอมที่ทำนิสัยแย่
ทำตัวเป็นเทวดาไม่มีน้ำใจแถมยังทิ้งท้ายว่ารู้จักแต่เบิร์ดทงชัย
ทำให้ยังโอมเนี่ยทนไม่ไหวออกมาโพสต์โต้กลับ
ว่าเจ้าของร้านที่นครพนมเมื่อคืนไม่ให้เกียรติผมเลยนะ
การถ่ายรูปหรือไม่ถ่ายนั้นเป็นสิทธิ์ของผมเอง

ปิดท้ายด้วยโพสต์ที่ยังโอมฝากขอโทษแฟนคลับที่ถ่ายรูปไม่ได้หมดทุกคนนะคะ
หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเหตุการณ์ในคืนนั้นแม่ยังว่านะคะความดังก็มาพร้อมกับวิบากรรมเหล่านี้แหละ
ยังไงก็ใจเย็นกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะคือศิลปินที่โด่งดังอะ ค่ะ
หลายคนเขาก็อยากจะไปถ่ายรูปเพื่อเอาไปแชร์บนโลกโซเชียล
แต่จริงแล้วยังโอมเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นที่ภูเก็ตมาแล้ว
เหตุเกิดจากโซเชียลเหมือนกันและนี่

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะการ
เชียลตอนนี้เนี่ยหลายคนดราม่ากับ

แฟนคลับที่รักที่ชื่นชอบเนี่ยก็ยังมีอยู่นะ
บอกว่ามีบางคอมเมนต์บอกว่าเออคราวหน้าเนี่ยก็มาเที่ยวนครพนมอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะคะ
ก็เป็นความคิดเห็นสองฝั่งสองฝ่าย

เออนะคะเดี๋ยวรอดูกันนะว่ายังโอมจะพูดอีกหรือเปล่านะคะ